เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กันหน่อยค่ะใครที่เป็นสายปาร์ตี้ hang out
หรือว่าตั้งวงเล่ากินกันและเป็นสายอาสาอยากจะไปขอซื้อเหล้าอืม
คือมันมีพลทหารตั้งวงกินเหล้า พอเมาได้ที่อาสาเดี๋ยวไปซื้อเหล้าเพิ่มเอง ครับ
เมาอยู่แล้วนะคะอาสาจะไปขอซื้อเหล้าเพิ่มเท่านั้นแหละค่ะ
เดินไปชนประตู กระจกประตูแตก โอ้ยเลือดอาบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วคือกระจกที่มันแตกอะพี่ก๊อฟไปบาดบริเวณต้นขาขวา
จนแบบตัดเส้นเลือดใหญ่ แล้วได้ไปซื้อเหล้าต่อไหมหรือยังไง
โอ้โหยุติเลยค่ะ เพื่อนที่เมาอยู่สั่งเมาเลยค่ะ อ๋อ
มาช่วยกันปฐมพยาบาลทันทีนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของ
ตัวเรือนนอนกองพันทหารส่งที่สองอะค่ะของกรมขนส่งทหารบกนะคะ
ถนนติวานนท์บ้านใหม่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
คืออย่างที่บอกกันไปเลยพลทหารกับเพื่อน
นั่งกินเหล้ากันอยู่ดีๆพอเมาได้ที่อาสาไปขอซื้อเหล้าเพิ่ม
อาสาเองนะคะคนเจ็บเนี่ยอาสาเองพลทหารที่บาดเจ็บบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อเหล้าเพิ่ม
เดินไปชนประตูเท่านั้นแหละค่ะตัวเศษกระจกบาด
เส้นเลือดใหญ่ที่ต้นขาเจ็บสาหัสแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันใช้เครื่องเป็นเครื่องปั๊มหัวใจ
เพื่อยื้อชีวิตเขาไว้ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้เห็นบอกว่าโอ้โหตอนช่วงที่เข้าไปตรวจสอบดูแล้วก็ช่วยชีวิตคุณผู้ชม
เขานอนหายใจรวยรินเพราะว่าเส้นเลือดใหญ่เนี่ยคือเสียเลือดมากเลยนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยชีวิตแบบนี้ก่อนรีบนำตัวส่งมือหมอ
ทีนี้เบื้องต้นสอบถามเพื่อนทหารด้วยกัน เขาบอกว่าคนเจ็บเนี่ยคือพลทหารสิทธิพงศ์นะคะ
คือตอนแรกก็นั่งกินเหล้าอยู่ดีแต่มันเหล้าหมดไง
พอเหล้าหมดก็มันก็ติดลมอยากจะดื่มต่อ
ตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะพลทหารสิทธิพงศ์ก็เลยอาสาว่าจะไปซื้อเอง
พอไปซื้อสุดท้ายด้วยความเมาเดินชนประตูจนกระจกแตก
แล้วก็กระจกบาดเส้นเลือดแบบนี้นะคะ
แต่เคราะห์ดีนะคะที่แบบเหมือนเพื่อนก็เข้าไปช่วยเหลือได้ทัน
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ใครที่เป็นคอเหล้าดูเรื่องนี้ไว้ดีๆเมาแล้วก็เดินต้องดูดีๆด้วยนะ
เดี๋ยวจะบาดเจ็บหรือว่าแบบโอ้โหอันตรายแบบนี้นะคะ ใช่ครับ